บุรีรัมยูเนเต็ดเอาชนะเมืองทองไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง
สร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกของเอเชียนะครับที่ได้ ห้า แชมป์ภายในฤดูกาลเดียวกันครับ
เกมรอบชิงที่สนามสุพัชลาศัยนะครับเป็นการพบกันระหว่างประสาทสายฟ้า
บุรีรัมยูเนเต็ดแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า และเป็นแชมป์รายการนี้ สาม สมัยในชุดขาว
เจอกับกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด สิบแปด นัดที่พบกันก่อนหน้านี้ในทุกรายการนะครับ
เมืองทองนั้นยังไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับแพ้ไป
เก้า และเสมอ เก้า เกมนี้ทั้งสองทีมก็ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามครบครันนะครับ
บุรีรำนำทัพโดยกัปตันทีมสุชาวนุษนุ่ม
ส่วนเมืองทองก็มีธีรสินแดงดาสวมปลอกแขนกัปตันทีม
เกมในครึ่งแรกนะครับเป็นบุรีรำที่บุกได้มากกว่า

ให้บุรีรำขึ้นนำหนึ่งศูนย์ในครึ่งแรก
ครึ่งหลังบุรีรัมย์ยังเปิดยังเป็นฝ่ายเปิดเกมลุกนะครับ

นาที เจ็ดสิบ นะครับ บุรีรัมย์มาได้ประตูที่สาม
จากการยิงไกลสุดสวยของจักรพันธ์แก้วพรมนะครับ
บอลโค้งเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงาม
ช่วงเวลาที่เหลือเมืองทองมาได้ประตูตีตื้น หนึ่งสาม

และเป็นแชมป์รายการที่ ห้า ของบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้
หลังเกมนายเนวินชิดชอบประธานสโมสร
ออกมาขอบคุณนักเตะทุกคนที่ทำหน้าที่กันได้ดีตลอดทั้งปี

ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลทุกคน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ การคว้าห้าแชมป์แล้วก็การคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ

ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยครับ
สำหรับการคว้าห้าแชมป์ของบุรีรัมย์ในหนึ่งฤดูกาล
ถือเป็นทีมแรกของเอเชียที่ทำได้นะครับ

โดยจะเริ่มต้นด้วยการไปทัวร์กัมพูชาวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ต่อด้วยการเจอกับโปฮังซีเลอร์ในบ้านวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม

ซึ่งเป็นมิตรภาพที่แท้จริงทั้งในและนอกสนาม
ส่วนทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดยังเป็นของราชประชาที่คว้าไป ห้า สมัยนะครับ
ขณะที่ธนาคารกรุงเทพและทหารอากาศคว้าไปทีมละ สาม สมัยเท่ากันครับ